มาปิดท้ายด้วยคลิปน่ารักกันบ้างดีกว่านะคะ
จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเจ้าสุนัขเขาอยากเลียแตงโมค่ะ

น่ารักตั้งแต่ต้นคลิปนะคะแต่ไฮไลท์อยู่ตอนจบ

หนูหิวหรือหนูอะไรลูกหนูหนาวหรือว่าหนูร้อนหรือหนูอยากออกอะไรสัก
ยกไหมล่ะอยู่ในแตงโมนะฮึ โอ้ยความ
ความแต่ออกได้นะสำเร็จตอนหลังนะคะ
มีชื่อว่าเจ้าโรเล็กซ์ก็ถูกเจ้าของเนี่ยถ่ายเก็บเอาไว้

ทำเอาเจ้าโรเล็กถึงกับตกใจเล็กๆนะคะ
ล่าสุดคลิปนี้ก็มีผู้ชมแล้วหลายแสนคน
แล้วก็กำลังพูดถึงเป็นอย่างมากกับความน่ารักของเจ้าโรเล็กซ์
สุนัขพันธ์เฟรนช์บลูด็อกตัวนี้ค่ะ
น่ารัก จริงๆโรเล็กคงบอกว่าเหล็กงงอะ